เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านและประชาชนชาวกรุงเทพมหานครทุกคน
มาร่วมกันก่อติดสถานการณ์ปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าปัญหาน้ำท่วมไม่ใช่ปัญหาใหม่
แต่เป็นสิ่งที่ชาวกรุงเทพยังคงต้องเจอเมื่อเกิดปัญหาฝนตกหนัก
บางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมขังต้องรอการระบาย
บางพื้นที่ท่วมบ่อยครั้งจนเกิดเป็นความเคยชินของคนในพื้นที่ไปแล้ว
ร่วมหาสาเหตุปัญหาน้ำท่วมว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
อะไรคือปัจจัยหลักทำให้เกิดน้ำท่วม
พร้อมติดตามกทมเปิดแผนปฏิบัติการรับน้ำช่วงฤดูฝนปี สองพันห
ปัญหานี้จะหมดไปหรือไม่
เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพวันนี้ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Big
เค Story เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพครับและวันนี้ผมกอล์ฟทัศนัยโค้ทองรับ
พฤษภาคมหน้าฝนอย่างเป็นทางการครับ
และกรุงเทพเจอฝนตกหนักตลอดเวลา
ตกมาทีไรน้ำท่วมทุกทีครับ
แน่นอนวันนี้เรื่องราวที่จะมาคุยกัน
เป็นประเด็นเรื่องของฝนตกน้ำท่วม
กับกรทมเปิดแผนปฏิบัติการ

แล้วหน้าฝนปีนี้กรุงเทพมหานครของเรา
จะเจอฝนตกน้ำท่วมมากน้อยแค่ไหน

แต่ว่าก่อนจะไปติดตามเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้
ผมมีกิจกรรมมาเชิญชวนคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเราอยู่
ร่วมสนุกรับของที่มรลึกเป็นกระเป๋าผ้าเก๋ๆสวยๆ
จากกรุงเทพมหานครคุณผู้ชมครับ

คุณผู้ชมเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็น
กับเรื่องที่เราพูดคุยกันอย่างไร

ติดตามรายชื่อผู้โชคดีได้ท้ายรายการเลยนะครับ
และสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเรา

หรือว่าไปรับชมสดได้ผ่านทางการไลฟ์

กับเรื่องราวที่เรามีการนำมาพูดคุยกัน

สำหรับหัวข้อที่เรามาพูดคุยกันวันนี้
กรทมเปิดแผนปฏิบัติการรับน้ำ

เราจะเจอกับปัญหาฝนตกน้ำท่วมซ้ำซากในกรุงเทพหรือเปล่า
แล้วแขกที่จะมาพูดคุยกันตอนนี้พร้อมแล้ว

ประเทศไทยของเรารวมทั้งกรุงเทพมหานคร
ก็เข้าสู่ช่วงของฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วครับ

แต่ว่าภาพรวมของสถานการณ์ในกรุงเทพมหานครเอง
เมื่อมีฝนตกลงมาจะมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่
แล้วตอนนี้เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไร
สถานการณ์ณปัจจุบันนี้เป็นอย่างไร

ภาพรวมน้ำในกรุงเทพมหานครเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
เริ่มประกาศฤดูฝนของกรมอุตุนิยม
แต่เดือนเนี้ยเดือนพฤษภาเป็นหน้าพิเศษ เยอะ

ปีนี้ตกมากที่สุดเท่าหนึ่ง ของของค่าเฉลี่ยของทุกปีนะครับโอ้โฮครับอืม
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมา
มีฝนตกลงในพื้นที่ของเราเนี่ยเจ็ดสิบสี่ล้าน ลูกบาศก์เมตร

ปกติเราเตรียมรองรับน้ำไว้ประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ ล้าน ลูกบาศก์ เมตรล้าน ลูกบาศก์เมตร
แต่เมื่อวันนั้นมัน เจ็ดสิบสี่ เยอะมาก
ทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นเราก็ออกจากถนนทั้งหมดเลย
แต่ยังมีจุดน้ำท่วมอยู่อีก สามสิบแปด จุด
อีกวันหนึ่งได้รับความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรี

มาช่วยสูบน้ำวันนั้นสามทุ่มน้ำหมดเลย
ครับ นะครับเนื่องจาก สูบออกจากพื้นที่ลงของลาดพร้าว
วังมะพร้าวก็ลงแม่น้ำเจ้าพระยาไปนะครับ ครับ
ก็เป็นกระบวนการปกติของเราที่เราดำเนินการจัดการกับน้ำ
อีกขบวนการหนึ่งที่ทำให้น้ำออกไปเร็ว
ต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนะครับครับ

ครับ ไอ้ฝนตกหนักคราวที่แล้วเนี่ย
ทั้งเก้าที่ที่ทำมาเนี่ย น้ำไม่ท่วมเลย ครับ
ท่านปลัดครับปัจจัยอะไรทำให้กรุงเทพมหานครของเรายังคงเจอกับปัญหาน้ำท่วมแบบนี้อยู่ครับ
ก็อย่างนี้นะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำนะเป็นที่ลุ่มนะ
ปัจจุบันที่ซับน้ำน้อยลงคนมากขึ้น

น้ำที่จะซับลงไปในใต้ดินต่างๆเนี่ยก็ไม่มีละ มี ไม่มีที่ จะซับแล้ว

ไม่ได้ แล้วก็มีบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ยังอยู่นอกเขื่อนอยู่ก็เกิดความเสียหาย ครับ แล้วน้ำขึ้นมาก็ท่วม
อีกเรื่องหนึ่งก็ช่วงน้ำฝน กันยาตุลาพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ยน้ำเหนือก็มาฝนตกชุกๆนะครับ
ปกติแล้วเนี่ยน้ำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยที่ไหลผ่านปกติเนี่ยมันก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ถ้าทุ่น สามพัน ก็อันตรายเราจะทำไงให้ปัญหาอย่างนี้หมดไป อ่า
เรื่องแรกน้ำจากเหนือเนี่ยเราทำเขื่อนไว้ตั้งแต่จังหวัดปทุมธานี ลงมานนทบุรีเนี่ยพอเข้าเขตเราเนี่ยสูงประมาณสามเมตรห้าสิบ ตามตั้งเขื่อนไว้เลย ครับ อืม สูง
เราคลองบางกอกน้อยทอง มหาสวัสดิ์นะครับก็เหมือนกันสามเมตรห้าสิบ แล้วก็ไล่ลงมาเป็นสามเมตรเป็นสองเมตรแปดสิบ สองเมตรห้าสิบปลายครับ
ช่วงนี้อาจจะมีช่วงที่ ที่ชำรุดหรือเป็นฟันหลอบ้าง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางสภากรุงเทพมหานครเนี่ยอนุมัติเงิน งบประมาณงบกลางปี หก ครับ

ปีนี้ก็จะดีกว่าปีที่แล้วแน่นอน ครับ
เราก็คลายกังวลไปได้ว่าทางเจ้าพระยาน้ำจะไม่เข้ามาในเมืองนะครับ
ไม่ว่าฝั่งธนบุรีหรือฝั่งพระนคร
ยังมีพื้นที่ไหนเขตไหนในกรุงเทพของเรายังน่าเป็นห่วงอยู่บ้างไหมครับ
ปัจจุบันเนี่ยครับจุดจุดอ่อนของเราเนี่ยเดิมทีเดียวมี สามสิบ

ปัจจุบันน่าจะเหลือประมาณ เจ็ด หรือ เก้า จุดเท่านั้น ครับ
นะครับที่ยังมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นล่ะด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับ
ทางท่านรัฐบาลด้วยท่านนายกรัฐมนตรีด้วย
คืนนั้นก็ ตั้งแต่สามทุ่มก็สว่าง
ก็เห็นใจเขานะ เออทั้งคืนนะครับ ทั้งคืน
แล้วก็ส่งคนไปช่วยสำนักงานเขตอีก ครับ
ผมมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกันนะครับ
เพื่อลุ้นรับของที่มรลึกจากกรุงเทพมหานครครับ
เป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์สวยเก๋แบบนี้เลยนะครับ

เรื่องเล่าดีๆของคนกรุงเทพทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

แล้วเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
กับเรื่องราวที่เราได้มีการพูดคุยกัน
คุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดี ห้า ท่านนะครับ
ทีมงานจะติดต่อกลับไปและมอบกระเป๋าผ้าแบบนี้ให้ไปเลย
คุณผู้ชมครับเมื่อเบรกที่แล้วเราได้พูดคุยกันไปแล้วถึงสถานการณ์น้ำนะครับ
ในกรุงเทพมหานครทีนี้เนี่ยเราต้องมาดูกันต่อนะครับว่าสาเหตุหลักๆครับ
เมื่อมีฝนตกลงมาทำไมกรุงเทพมหานครยังถึงถูกน้ำท่วมอยู่แบบนี้
รวมทั้งมีแผนรับมือกับน้ำฝนในช่วงของหน้าฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างไร

ท่านครับกรุงเทพมหานครมีแผนที่จะรับมือกับน้ำฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ยังไงบ้างครับ
เรื่องแรกก็เตรียมพื้นที่รองรับน้ำ ไว้ ครับ
เดิมทีเดียวเราเตรียมไว้ประมาณ สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ก็จะอาจจะเพิ่มอีก ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด นะครับเรื่องที่หนึ่ง อ่า ครับ
เรื่องที่สองเราสั่งการไปแต่เนิ่นๆแล้วค่ะ
ดูเครื่องสูบน้ำ ให้ใช้ได้ ครับ
เครื่องสูบน้ำเราผมว่าถ้ารวมจุดเล็กจุดน้อยมีเป็นพันๆจุด ครับ
ก็มีคนรับผิดชอบเป็นพันๆคนนะครับ
คราวที่แล้วก็มีเหตุเสียหายนะพูดในโซเชียลนะ
แบตเตอรี่หายบ้าง อะไรหายบ้าง อ่า
คือคราวนี้ท่านนายกรัฐมนตรีครับ

ท่านกำชับเป็นพิเศษเลยบอกว่า
เรื่องนี้คุณในฐานะปลัดกรุงเทพมหานครเนี่ย
ต้องไปกำชับลูกน้องวางแผนและหาวิธีการยังไงก็ได้

เรื่องนี้ทาง ท่านรองปลัดกรุงเทพมหานคร
ท่านณรงค์เรืองศรีนะครับ ครับ
ท่านก็ไปออกแผนตามบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรี ครับ

เครื่องสูบน้ำในกรุงเทพมหานครเป็นพันจุดเนี่ย
ทำยังไงให้มีขบวนการดูแลตรวจสอบ
เพื่อจะให้เคลื่อนเนี่ยสามารถเดินได้ทันทีเมื่อเกิดปัญหา ครับ
เรื่องท่อระบายน้ำ นะครับเราลอกมาตั้งแต่ต้นปี ครับ
ตอนนี้ในเรื่องของงบประมาณที่ท่อระบายน้ำ

น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการระบาย
จากตัวอย่างที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ครับ
ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกับกรุงเทพมหานคร

ครับ นะครับถ้าท่านว่าจุดอ่อนที่ไหน
คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับกรุงเทพมหานคร

อาจจะติดปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่เอกชน ครับ

กรุงเทพมหานครไม่สามารถ นำงบประมาณเนี่ยไปช่วยเหลือได้

เราจะไปตั้งเครื่องสูบน้ำให้ก่อน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเครื่องสูบน้ำของเราทั้งหมดทั้งมวล
สามพัน กว่าเครื่องเนี่ยมันก็จะกระจายไปทั่วไม่หมดหรอก นะครับ ครับ

แล้วก็ต้องทยอยไปในจุดสำคัญสำคัญ ครับ
เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนประชาชน
เป้าหมายหลักแรกเลยที่เราจะต้องทำ
คือถนนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยต้องให้หมดให้ได้
เพื่อการเดินทางของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ทั้งหมดให้สะดวกนะครับ

อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นก่อสร้าง

วิ่งรถไฟฟ้าก็ดีถนนหนทางก็ดี

เมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยท่านรองปลัดณรงค์
ผมมอบหมายไปก็ให้ไปทุกจุดเลย
ที่คาดว่า จะทำให้การก่อสร้างนั้น

และการระบายน้ำแล้วก็พยายามหา
แต่ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นสังเกตเห็นว่า
ยังมีตรงนี้ที่นี่นะเขาแจ้งเรามานะครับ

ได้ที่ให้กรุงเทพมหานครได้รับทราบนะครับ ครับ
แล้วเราก็จะไปดูเป็นพิเศษนะครับ
อยากให้ท่านยกตัวอย่างเล่าถึงการที่เราเข้าไป
ปรับปรุงพัฒนาในการระบายน้ำต่าง

ท่อระบายน้ำด่วนเนี่ย blackjacking นะครับนะครับ

สมัยก่อนเดินอยู่สองวันสามวันนะครับ

เรามีอุโมงค์ใต้คลองบางซื่อ

ท่วมแค่เช้าเดียวเช้ามาเจ็ดโมงเช้าแห้งแล้ว
อีกจุดหนึ่งที่เห็นสำคัญที่สุดก็คือ
แยกเกษตร เสนานิคม อ่า
แล้วก็มีท่อสูบน้ำด่วนจากเสนานิคมตรงมาที่เกษตร
วันนั้นที่ตกหนักๆไม่ท่วม นะครับ อืม
ซึ่งขบวนการเหล่านี้ทางรัฐบาลให้งบกทมมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
คิดร่วมกันระหว่างกรุงเทพมหานคร

ท่านนายกรัฐมนตรีหรือทางรัฐบาลเห็นว่า
หรือท่อระบายน้ำด่วนเนี่ยก็ให้มาของเรา
เห็นบอกว่า สิบสี่ จุดก็สร้างเสร็จเกือบหมดแล้วล่ะ นะครับครับ

ครับ ผมขอย้อนกลับไปเรื่องของการก่อสร้างรถไฟฟ้า
กรุงเทพมหานครคุณผู้ชมหลายท่านคงจะถามท่านเหมือนกันว่า

เศษหินเศษดินเศษทรายหรือเศษปูนที่เขาใช้หล่อ
เดี๋ยวมันก็จะไหลลงไปในท่อแล้ว มันก็ทำให้อุดตัน ครับอืม

และเป็นเรื่องที่เราใส่ใจเป็นพิเศษ

ก็ทำให้การระบายน้ำไม่สะดวกนะครับ
ก็พยายามครับพยายามก็เป็นอุปสรรคสำคัญ

ก็เป็นอุปสรรคหนึ่งที่สำคัญที่สุด
แล้วแต่กรุงเทพมหานครก็ก็พยายามที่จะหา

ครับนะครับ ผมมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกันนะครับ
เพื่อลุ้นรับของที่มรลึกจากกรุงเทพมหานครครับ
เป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์สวยเก๋แบบนี้เลยนะครับ

แล้วเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
กับเรื่องราวที่เราได้มีการพูดคุยกัน
คุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดี ห้า ท่านนะครับ
ทีมงานจะติดต่อกลับไปและมอบกระเป๋าผ้าแบบนี้ให้ไปเลย
เรายังคงมาเกาะติดกับสถานการณ์น้ำ
เฉพาะการเปิดแผนรับมือน้ำฝน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกรุงเทพมหานครครับ
ท่านครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของฝนตกน้ำท่วมแล้วเนี่ย
โดยงานที่เรียกว่าสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร

หน่วยงานนี้ทำหน้าที่อะไรบ้างและมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
สำนักระบายน้ำเนี่ยเปิดศูนย์ป้องกันน้ำท่วมมาตั้งแต่ปี สองสิบ

แล้วก็ดูแลระบบการระบายน้ำทั้งหมดในกรุงเทพมหานคร

เราจะได้ไปจัดการกับบริเวณดังกล่าวก่อน
เตรียมก่อนความพร้อมนะครับเตรียมก่อนครับ
ผมว่าก็เป็นศูนย์ที่ทันสมัย
ดูระดับน้ำได้หมดในพื้นที่
ดูประตูระบายน้ำว่า เครื่องเดินไม่เดินยังไงอะไรในพื้นที่
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ในการดูแลสารทุกข์สุขดิบเรื่องการระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร ครับ
ศูนย์นี้ก็จะเป็นเหมือนกับมีคนมาดูงานเยอะแยะนะครับ
ว่าขบวนการการจัดการน้ำของกรุงเทพมหานครเป็นยังไง
ก็หมายความว่าศูนย์ป้องกันน้ำท่วมของสำนักระบายน้ำ

ก็จะจะดูแลทั้งหมดเลยภาพรวมทั้งหมดในกรุงเทพมหานคร
ว่าเราจะจัดการกับน้ำจำนวนมากๆอย่างไร
นะครับแล้วก็จะเป็นสื่อไปถึงหน่วยอื่นๆ
ประสานทุกหน่วยงานเพื่อจะมาแก้ไข
ให้กับพี่น้องประชาชนใน กรุงเทพมหานครครับ
และถ้าพี่น้องประชาชนในกรุงเทพต้องการความช่วยเหลือ

จะติดต่อกรุงเทพมหานครได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ที่ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมก็ได้
ที่ หนึ่งห้าห้าห้า ก็ได้ที่สำนักงานเขตก็ได้ครับ ครับ
ผมว่าทุกคนที่เป็นบุคลากรของกรุงเทพมหานครนะ
ยินดีที่จะช่วยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะ ครับ
สำหรับสำนักงานเขตจะมีหน่วยพิเศษนะครับ
ที่จะไปถึงบ้านเลยเขาเรียกหน่วยเบส ครับ
ท่อตรงไหนตันก็มีรถวิ่งออกไปแก้ไขทันที
น้ำตรงไหนท่วมสูบน้ำออกให้ทันที
ดังนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นกังวลครับ

ทางกรุงเทพมหานครก็จะจัดหน่วยเบสไปบริการถึงบ้าน
หน้าที่หลักของข้าราชการ
ข้าราชการกรุงเทพมหานครก็ดูสารทุกข์สุขดิบ
ของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครครับ
ถ้ามีอะไรที่เห็นว่าเดือดร้อน
แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้

ของศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครก็ได้

ได้ครับ หรือว่าโทรไปหมายเลขที่ท่านบอกก็ได้

แล้วสำคัญที่สุดถ้าเราเข้าไปในศูนย์นี้
เราสามารถดูล่วงหน้าได้ว่าฝนจะเข้ากรุงเทพมหานครเมื่อไหร่
หมายเลขโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับท่านครับนะรวมทั้ง ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ด้วยใช่ไหมฮะ ครับครับ ครับ

มีหลายช่องทางให้คนกรุงติดต่อกับกรุงเทพมหานคร
ครับ ทีนี้อยากให้ท่านฝากหน่อยครับอยากให้ท่านสร้างความมั่นใจกับคนกรุงเทพหน่อย
ว่าเรารับมือกับน้ำท่วมในกรุงเทพ

อยากจะเรียนกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับ
กรุงเทพมหานครเนี่ยพยายามปรับขบวนการวิธีการ นะครับครับ
ในการจัดการเรื่องน้ำท่วมอยู่ตลอดเวลานะครับ
ซึ่งจุดอ่อนเราก็ทราบนะครับ
ว่าพื้นที่เราเป็นที่ลุ่มที่ต่ำที่ซับน้ำน้อยนะครับ
ระบบจัดการน้ำท่วมเพียงอย่างเดียวของเราคือ
ใช้ระบบปิดล้อมแล้วเราก็สูบน้ำออก นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราพยายามลดน้ำ
ในระดับไม่ว่าจะคลองต่างๆสายหลักนะครับ
เพื่อให้น้ำเนี่ยจากระบบท่อที่เราลอกเสร็จหมดแล้วเนี่ย
เสริมเพื่อให้น้ำเนี่ยออกไปนะครับ
กระบวนการอย่างนี้นะครับเป็นความจำเป็นนะครับ

ถ้าฝนตกเกินประสิทธิภาพการระบายน้ำในแต่ละวัน
ก็คือที่ผมเรียนไว้แล้วก็คือประมาณ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
เราก็ต้องเผชิญกับเวลาที่นานออกไปในการจัดการ

กรุงเทพมหานครไม่ทิ้งประชาชนชาวกรุงเทพมหานครแน่นอน
เราจะดูแลทุกท่านนะครับอย่างเต็มความสามารถ
แล้วก็จากวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ

ต่อไปเราก็จะจัดการเรื่องการระบายน้ำได้ดีขึ้นไปอีกครับ

แล้วกรุงเทพมหานครก็จะทำให้ท่านทุกท่านอย่างเต็มความสามารถนะครับ
ประหลัดครับถ้าคนกรุงเทพต้องการจะขอความช่วยเหลือ
เห็นว่ามีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถติดต่อสื่อสาร
กับประชาชนแล้วก็กรุงเทพมหานครได้ใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้วกรุงเทพมหานครมีหลายช่องทางให้ ติดต่อนะครับ ครับอืม
แรกก็หนึ่งห้าห้า เบอร์ที่สำนักงานเขต ครับ
ครับ แล้วก็ศูนย์ ป้องกันน้ำท่วม กรุงเทพมหานครนะครับสามจุดเนี่ยซึ่งมีเบอร์ติดต่ออยู่แล้ว ครับ
สำหรับสำนักงานเขตอาจจะมีหน่วยพิเศษนะครับที่จะไปถึงบ้านเลย
ให้ดูแลเรื่องเมื่อฝนฝนตก หรือพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเขาเรียกหน่วยเบส ครับ
ท่อตรงไหนตันก็มีรถวิ่งออกไปแก้ไขทันที
ซ่อมให้เลย น้ำตรงไหนท่วมไม่มีเอาเอากระสอบไปปิดล้อมให้สูบน้ำออกให้ทันที
ครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นกังวลครับถ้าสมมติเดือดร้อนจริงๆแล้วเนี่ย
ทางกรุงเทพมหานครก็จะจัดหน่วยเบสไปบริการถึงบ้าน ครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมจะได้เข้าใจกัน
แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือได้อย่างทันท่วงทีนะครับ
และหากคนกรุงเทพมหานครต้องการติดต่อสื่อสารกับกรุงเทพมหานครสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ครับ
หมายเลข ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า และศูนย์ป้องกันระบบน้ำท่วมสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
นี่คือช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถติดต่อได้กับกรุงเทพมหานครเลยครับ
และวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณท่านปลัดกรุงเทพมหานครที่มาให้ข้อมูลกับเราคุณขจิตชัชวานิชนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ

และนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับจะได้รู้ว่าสาเหตุที่เมื่อมีฝนตกลงมาแล้วทำไมน้ำยังคงท่วมในกรุงเทพมหานครแบบนี้
หากคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะหรือว่าต้องการจะบอกเรื่องราวผ่านไปยังกรุงเทพมหานคร

หยิบมือถือขึ้นมาครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้
ร่วมแสดงความคิดเห็นไปเลยนะครับข้อความไหนถูกใจทีมงานครับ
คุณผู้ชมรุ้นรับของที่มรลึกจากกรุงเทพมหานคร
เป็นกระเป๋าผ้าดีไซน์เก๋แบบนี้ไปเลยครับ
คุณผู้ชมก็ติดตามรายชื่อผู้โชคดีท้ายรายการทุกสัปดาห์ได้เลยนะครับ
และสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการไม่ทันไม่เป็นไรครับ

แล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นได้เช่นเดียวกันที่บริเวณด้านล่างเลยนะครับ
แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าฤดูฝนกรุงเทพครับ
ข้อความไหนถูกใจทีมงานก็ลุ้นรับกระเป๋าผ้าไปเช่นเดียวกันครับ
เรื่องเล่าดีของคนกรุงเทพแล้วนะครับ
พบกันสัปดาห์หน้าเลยนะครับทุกวันศุกร์
เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบ
และวันนี้ผมกอล์ฟทัศนัยโค้ทองลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ